เหตุการณ์นี้ต้องบอกว่าเป็นนาทีชีวิตเป็นโชคดี
ของสองหนุ่มสาวที่ลอยคออยู่กลางทะเล

กำลังจะจมแล้วค่ะในเสี้ยวนาทีนั้น
แต่ว่าเรือลำนี้เนี่ยไปเจอมาพอดีค่ะ

ชูชีพ

โอ้โหก็เป็นสิ่งที่คนบนเรือก็ไม่คาดว่าจะเจอ
เพราะว่าเขาก็ล่องเรือชมธรรมชาติกันอยู่

ปรากฏว่าเห็นลอยคออยู่ในทะเล
ก็คือสองคนผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนนึง
กำลังจะหมดแรงอยู่แล้วค่ะผู้ชายเนี่ยจะหมดแรงอยู่แล้วเพราะว่าคืออยู่กลาง
น้ำเนี่ยผู้หญิงก็เกาะฝ่ายชายอยู่อะค่ะ เนี่ยค่ะก็ช่วยเอาไว้ได้ทันเวลาแล้วแล้ววิธีช่วยเขาถูกต้องด้วย
คือเขาโยนชูชีพลงไป

ตะโกนเออยื่นชูชีพลงไปถ้า
ถ้ากระโดดลงไปเนี่ยก็อาจจะเป็นอันตรายได้
ว่าคนจะหมดแรงก็อาจจะมีการตะกุยตะกาย
คนช่วยเองก็อาจจะเป็นอันตรายด้วย
นี่ค่ะได้ชูชีพแล้วก็มาเกาะที่ขอบเรือ
แล้วก็สามารถช่วยขึ้นมาบนเรือได้สำเร็จ

เขาบอกว่าเขาไปเที่ยวบ้านเพื่อนที่จังหวัดตราด
ก็ล่องเรือตามลำน้ำนี่แหละ
ตรงนี้มันเป็นจุดที่เชื่อมต่อระหว่างไทยกับเมียนมา

ค่ะผู้ชายผู้หญิงสองคนซึ่งเป็นคู่รักชาวกะเหลี่ยง
ถูกกระแสน้ำพัดออกจากฝั่งอะค่ะคือมันก็อาจจะยังไม่ไกลฝั่งมาก
แต่เขากลับไม่ได้น้ำมันพัดมานะคะแล้วกำลังจะหมดแรง
อยู่แล้วตรงนี้คือมันเป็นน้ำวนแล้วน้ำแรงมากด้วยตามที่เขา

แล้วมาถูกเวลาจริงค่ะ
รอดทั้งคู่นะคะ